อรุณสวัสดิ์นะคะคุณผู้ชมเจอกับเชอรี่วันนี้ข่าวบันเทิงรออยู่แล้วจ้า
ค่ะ หากไม่ดูเป็นการรบกวนก็จะชวนเธอมารักกัน
ที่ร้องเพลงเนี่ยร้องทำไมรู้ไหม เออ คุณแม่มือใหม่ไง
มิตาธนายังนะคะอันนี้ที่ร้องเนี่ยไม่รู้ว่าลูกชายน้องเรย์ตอนคลอดมาร้องเพลงนี้หรือเปล่า
โอ้โหเต้นออกมาเลยดีกว่าค่ะ ใช่แล้วค่ะเมื่อวานนี้ค่ะคุณทาทานะคะ
ก็ควงคุณหมอฉัดอดุลค่ะสามีออกมาเปิดใจกับเรื่องนี้อีกด้วยค่ะ
อุ้มน้องเรลูกชายตัวน้อยที่เพิ่งลืมตาดูโลกเมื่อค่ำวันที่ สิบสอง มกราคมที่ผ่านมานะคะ
ออกมาให้สื่อมวลชนได้ยนชมความน่ารักน่าชังแล้วก็เก็บภาพสุดอบอุ่นกันพร้อมหน้าพร้อมตาสามคน
พ่อแม่ลูกเป็นครั้งแรกค่ะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงอามิตาทาทายัง
และสามีหมอฉัดอดุลศรีนพงศ์พิพิษค่ะก่อนที่ทั้งคู่นะคะ
ควงกันมาให้สัมภาษณ์เปิดใจถึงความรู้สึกทั้งตื่นเต้นดีใจแล้วก็ทราบซึ้งค่ะ
ทายาทตัวน้อยลืมตาดูโลกครั้งแรกนะคะหลังจากที่รอคอยมานานเก้าเดือนเต็ม
โดยเฉพาะสาวทาทาค่ะน้ำตาคลอตลอดเลยด้วยความตื้นตัน
หลังจากได้สัมผัสความรู้สึกลึกของคนเป็นแม่นะคะ
จนทำให้เจ้าตัวบอกเลยว่าอดคิดถึงคุณแม่ที่จากไปไม่ได้ค่ะ
ซึ่งเธอก็เชื่อนะคะว่าลูกชายที่เกิดมาเป็นสิ่งที่มาเติมเต็มให้ชีวิตคู่
และชีวิตครอบครัวของเธอนั้นสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นค่ะ
จะร้องไห้อยู่เลย ตื้นตันค่ะ ดีใจ น่ารักจัง
ดีใจรู้สึกภูมิใจมากค่ะก็เป็นวันที่รอคอยของเราสองคน
มีหลายความรู้สึก หลายความรู้สึกคือความรู้สึกดีใจตื้นตัน
ตื่นเต้นกังวลด้วยนะครับว่าเขาออกมาจะอ่าอ่า
ครบไหมอะไรอย่างนี้ครับสุขภาพเขาจะแข็งแรงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
มันก็หลายอารมณ์ มีความสุขมากแบบมันช่างอบอุ่นเหลือเกิน
มันเป็นคิดถึงคุณแม่คิดถึงเขาคิดถึงว่าตอนเขาดูแลเรา
ไม่ใช่ตอนคลอดอย่างเดียวด้วยนะตั้งแต่ก่อนคลอดแล้วตั้งแต่ก่อน
นี่เห็นไหม เป็นคุณแม่ไง เขาก็มาเติมเต็มชีวิตของเราสองคนมากๆเลย
บกันมานานในฐานะของแฟนของคู่รักแต่พอเรามีตัวน้อยมาเนี่ย
เราก็ต้องทำอะไรให้กับคนคนนี้มากขึ้นอะไรอย่างนี้
คุณพ่อคุณแม่ต้องเสียสละอะไรมากขึ้น
เพราะว่าอยากจะทุ่มเทเวลาให้กับการเลี้ยงดูลูกชายตัวน้อยอย่างเต็มที่ค่ะ
ส่วนแพลนทายาทคนต่อไปนั้นทาทาบอกว่า
พร้อมเปิดอู่ตลอดเวลานะจ๊ะถ้าเกิดว่า
ร่างกายกลับมาแข็งแรงและพร้อมมีน้องเนี่ย
พร้อมจะมีน้องให้น้องเรทันทีค่ะ สุดยอดจริง